หนักมากเพราะว่าเขามีการนำปลากระเบนเนี่ยเป็นวัตถุดิบให้กับผู้แข่งขันได้แข่งขันในการทำอาหารกัน
แล้วคนก็บอกเอ๊ะมันเหมาะสมหรือเปล่ามันเป็นปลาหายากทำไมถึงเอาเมนูนี้มาให้ผู้แข่งขันเอาไปทำอาหารแข่งขันกัน
คือหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไปดำน้ำเนี่ยยังไม่ค่อยจะเจอเลย

กับการแข่งขันรอบความคิดสร้างสรรค์ก็มีโจทย์วัตถุดิบก็คือปลากระเบน
แต่เรื่องกลายเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างหนักเหมือนกัน
หลังจากที่มีผู้ใช้โซเชียลตั้งข้อสังเกตว่า
ปลากระเบนที่ทางรายการนำไปใช้ทำอาหารคือปลากระเบนนกนะฮะ
กลายเป็นข้อถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสม
รองคณะบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กระเบนนกเนี่ยนะถูกจัดอยู่ในสถานะของการอนุรักษ์
แต่ว่าในส่วนของกฎหมายไทยเนี่ยยังไม่มีการคุ้มครอง
แต่ถามถึงความเหมาะสมเนี่ยเหมาะสมหรือไม่
ที่นำสัตว์อยู่ในสถานะอนุรักษ์ออกมาทำรายการอาหารแบบนี้
แล้วแต่จะคิดแล้วกันนะครับ

นำเสนอวัตถุดิบปลากระเบนในรายการปลากระเบนดังกล่าวคือปลายี่สน
หรืออีกชื่อหนึ่งคือปลากระเบนเนื้อดำหรือปลากระเบนค้างข่าว
ถือเป็นวัตถุดิบพื้นบ้านที่นิยมนำมาใช้ในการประกอบอาหารในหลากหลายเมนู
ซึ่งก็มีขายแพร่หลายตามท้องตลาด
โดยเฉพาะที่จังหวัดเพชรชบุรีที่ปลาชนิดนี้นำไปผัดหวาน
ก็เป็นส่วนประกอบสำคัญในการทำข้าวแช่ด้วยจนเป็นโอท็อปห้าดาวของจังหวัด
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยปลายี่สนหรือปลากระเบนเนื้อดำนี้ได้ถูกนำเสนอในรายการอาหารทางโทรทัศน์หลากหลายช่องมาแล้ว
พร้อมยืนยันด้วยว่ารายการไม่มีนโยบายในการนำสัตว์ต้องห้ามมาเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหาร
ดังนั้นหากมีวัตถุดิบพิเศษทางรายการจึงยึดพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
เป็นบรรทัศน์ในการตรวจสอบทุกครั้ง
สุดท้ายนี้ทางรายการขอขอบคุณทุกความคิดเห็น
และจะนำข้อคิดต่างไปพัฒนารายการต่อไป
แต่มันก็กลายเป็นดราม่าหนักไปแล้วในโลกโซเชียลนะครับ
เพราะว่าระยะหลังเนี่ยคือพอเห็นแล้วมันก็รู้สึกว่ามันเป็นวัตถุดิบที่แปลกด้วย

แต่ว่าด้วยความที่กฎหมายไทยเนี่ยมันยังติดขัดบางประการ
มันก็เลยยังถือว่ายังไม่ผิดกฎหมายนะคะ